ต่อกันที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะคะที่ชกกันไปเมื่อวานนี้ค่ะ
คู่เอกก็ชกกันอย่างสมศักดิ์ศรีค่ะส่วนคู่รองมีการน็อกเกิดขึ้นด้วยค่ะ
คู่รองนะคะระหว่างไข่หวานเล็กต่อหลักสองพบกับก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
ซึ่งมวยคู่นี้เคยพบกันมาแล้วสองครั้ง
ครั้งแรกนะคะเป็นกล้องนครบาลที่ชนะคะแนนที่ราชดำเนินค่ะ
ส่วนครั้งที่สองไข่หวานเล็กล้างตาชนิดทบต้นทบดอก
ชนะน็อกยกที่สามที่เวทีไทยรัฐ
โดยเมื่อวานนี้นะคะกล้องนครบานวางแผนมาต่อยหมัดสู้มีอาวุธแลกกันเจ็บ
ก่อนที่ยกที่สองค่ะไข่หวานเล็กจะหมัดหนักแล้วก็คมกว่า
ต่อยกล้องนครบานโดนนับแปด
หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปเตะลำตัวค่ะจนก้องนครบาลโดนแล้วสารภาพไปเอง
โดนแล้วก็ทำให้ไข่วันเล็กนะคะชนะน็อกไป ในยกที่สองค่ะ
ส่วนคู่เอกเมื่อวานนี้นะคะศึกสงครามเข่าเดือดค่ะพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ค่ะ
ปรากฏว่าลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นะคะมวยมากประสบการณ์จากลพบุรีค่ะ
ก็ชนะคะแนนพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่
นักมวยรุ่นน้องจากนครศรีธรรมราชแบบไม่เป็นเอกฉันท์สองต่อหนึ่งเสียงค่ะ
ส่วนผลคู่อื่นคู่ที่หนึ่งค่ะเด่นชุมพรมราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึง
สู้ความเก่าไม่ได้ค่ะเสียสถิติชนะติดต่อกันสี่ไฟล์ท
แพ้คะแนนยอดขุนพงศ์วยืนยง
ส่วนคู่ที่สองนะคะเปเป้เล็กต่อหลักสองก็ชนะน็อกยกที่
สอง สแตมทอง ป่อเพชรไก่แก้วค่ะ